ไทยรัฐกรุ๊ปนะคะซึ่งจะมีการเปิดตัวไทยรัฐที่ชื่อว่าไทยรัฐ พลัส ค่ะคุณผู้ชม เป็นเว็บไซต์ที่จะรวมนะเป็นแบรนด์สื่อดิจิทัลน้องใหม่ในเครือไทยรัฐกรุ๊ปนั่นเองนะคะเว็บไซต์นี้ค่ะ ฮะ
เป็นไทยรัฐออนไลน์ได้เปิดตัวไทยรัฐ พลัส นะคะ แบรนด์สื่อดิจิทัลน้องใหม่
เครือไทยรัฐกรุ๊ปที่จะเป็นที่แลกเปลี่ยนและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆไปด้วยกัน
ต่อยอดการคิดวิเคราะห์ให้ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของคนยุคใหม่
ตั้งคำถามหาคำตอบเพื่อสร้างแรงขับเคลื่อนสู่สังคมนะคะ
ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์นี้จะเห็นเรื่องราวเยอะแยะมากมายน่าสนใจทั้งนั้นเลยคุณณัฐพงศ์
มีมุมมองความคิดวิเคราะห์ที่จะช่วยทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์สำคัญสำคัญได้ดียิ่งขึ้นจะรวมเอาไว้นะคะ
มันนี่นะก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินธุรกิจและการลงทุนโอสำคัญมากสำหรับยุค นี้นะคะ ฮะ
หาทางออกเพื่อแก้ไขเรื่องไม่ปกติให้กลับมาอยู่ในร่องในรอยเนี่ย
อันนี้ก็จะรวมเอาความคิดลุ่มลึกต่างเอาไว้นะคะ
เติมแง่มุมใหม่ๆเพื่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือเรียกว่าเป็นที่รวมของคลังความคิดสำหรับคนยุคนี้นะคะอ่า
ขอเชิญเข้าไปรับชมกันได้นะคะที่เว็บไซต์ค่ะ ครับ